การชุมนุมทางการเมืองนะคะที่ทั้งที่แยกราชประสงค์ทั้งอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมีการเคลื่อนขบวนแล้ว
เดี๋ยวเราไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากจุดราชประสงค์กันก่อนนะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ
ตอนนี้เคลื่อนไปที่ไหนอย่างไรแล้วบ้างนะคะคุณภูริพัฒน์ค่ะ
ได้ประมาณสิบห้านาทีที่ผ่านมาแล้วนะครับณจุดนี้ขบวนหัวขบวนนั้น
อยู่ที่บริเวณแยกราชดำริแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งบริเวณตรงแยกราชดำรินี้
จะมีด่านของทางกองบังคับการตำรวจนครบานห้า
ที่มาตั้งจุดตรวจสกัดคัดกรอง
ซึ่งมีการนำป้ายข้อความมาไว้บริเวณตรงจุดนี้ด้วยนะครับ
โดยจุดนี้จะเป็นการตรวจค้นสิ่งของผิดกฎหมายอาวุธปืน
และจากเป้าหมายที่การชุมนุมคาปาร์คของนายนัทวุฒิใส่เกลือ
แยกราชประสงค์นั้นตำรวจจะเลือกตรวจรถ
ที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมซึ่งณจุดนี้
ต้องบอกได้ว่าค่อนข้างรถติดนะครับ
แต่บริเวณทั้งสี่ช่องทางจราจร
ทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกคุณผู้ชมครับ
ทั้งสองฝั่งนั้นเต็มไปด้วยรถที่มาร่วมกิจกรรมทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ
จากหัวขบวนที่อยู่แรกแยกราชดำรินะตอนนี้
ผมได้รับรายงานค่ะว่าท้ายขบวนนั้นยังคงอยู่ที่บริเวณถนนเพชรบุรี
ตรงทางที่จะขึ้นไปทางด่วนตรงประตูน้ำนั่นเองนะครับ
ยังไม่สามารถที่จะผ่านพ้นมาถึงจุดนี้ได้แต่อย่างใด
ซึ่งต้องบอกแบบนี้ครับว่าบริเวณจุดนี้นั้นรถที่เข้าร่วมในวันนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควร
แต่ละคันนั้นคุณผู้ชมครับมีข้อความมาติดไว้บริเวณข้างรถด้วยถ้อยคำต่าง
รวมไปถึงแต่ละคันนั้นมีการลดกระจกลงแล้วก็มีการโบกไม้โบกมือให้แก่กัน
รวมไปถึงแต่ละคันหากเป็นรถกระบะก็จะมีคนอยู่ท้ายกระบะแล้วก็มีการส่งเสียงเชียร์
ส่งเสียงโหร้องตามสองฝากฝั่งของถนนด้วยเช่นเดียวกันทั้งสองท่านครับ
จนถึงขณะนี้นอกเหนือจากรถที่เป็นรถยนต์แล้วคุณผู้ชมครับ
ยังมีรถจักรยานยนต์หลายร้อยคันที่เข้าร่วมด้วย
ซึ่งนอกเหนือจากจะเป็นประชาชนทั่วไปแล้ว
จากที่สังเกตเห็นคุณผู้ชมครับยังมีของกลุ่มอาชีวะที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วย
วันนี้นายนัทธวุฒิใส่เกลือปรากฏตัวบริเวณพื้นที่ชุมนุมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งจากการที่ผมสังเกตเห็นนายนัทวุฒินั้นมาด้วยเสื้อสีแดงเข้มเลยนะครับ
พร้อมทั้งบอกว่าหากหากสามารถผ่านพ้นจากจุดต่างๆได้แล้วจะมีการรวมตัวกันอีกครั้ง
บริเวณแยกราชประสงค์ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา
และจะมีการทำกิจกรรมโดยจะเป็นการบีบแต่เพื่อไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ในเวลาสี่สิบห้าวินาทีก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับไป
คุณผู้ชมครับณจนถึงขณะนี้หัวขบวนนั้นก็ยังคงอยู่แยกราชดำริ
ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังแยกสารแดงนะครับ
หากสิ้นสุดตรงนี้แล้วจะไปเลี้ยวซ้ายที่แยกสารแดง
เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังถนนพระรามสี่
ซึ่งจุดนั้นมีรถของประชาชนจากหน่วยงานต่างๆนั้นยังคงรอสมทบอยู่นั่นเองครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะ คุณภูริพัฒน์คะอย่างนี้หมายความว่า
ก็คือมีการเกาะกลุ่มเกาะขบวนกันไปเรื่อยแต่ว่าเดี๋ยวจะไปเจอจุด
จุดสุดท้ายก็คือไปเจอกันที่แยกราชประสงค์เช่นเดิมอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ค่ะสายหลุดไปแล้วนะคะไม่เป็นไรค่ะอันนี้เป็นความคืบหน้าที่แยกราชประสงค์นะคะเดี๋ยวไปดู